ซักผ้าและปรับผ้านุ่มเพอร์ฟูมซีรีส์หอมกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะโอ้โหดูจิตผม
วันนี้ไปไหนมาใส่สูทสีเขียว อ๋อ ไม่ใช่ฉันเตรียมมาถ่าย วี ที อาร์ ไง
เดินผ่านวัววัวเลียเลยนะเนี่ยคิดว่าย่า ใช่ค่อยใส่
วีทีอาร์ เดี๋ยวถ่าย วี ที อาร์ ใหม่เนาะ สดใหม่ให้เยอะ ฮะ โอเคโอเค บอกเลยไหม
อ่าตั้งแต่วันพุธนี้เป็นต้นไปนะครับ ฟังดีๆนะฮะ เวลารายการของเราจะเข้าเร็วขึ้น
ปกติแล้วเนี่ยเข้าหกโมงแต่ต่อไปจะเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ห้านาทีนะฮะเราจะมาก่อนสิบห้านาทีเพราะว่าเบรกสองเบรกสามเราเหลือกันคนละสี่ห้านาทีไม่ไหวแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็จะเฉลี่ยเพิ่มเวลาเพราะฉะนั้นทุกเบรกมันก็จะสดใหม่ให้เยอะ
เบรกสุดท้ายมันจะเหลือเวลายาวได้ถ้าเบรกแรก เราไม่พร่ำกันเยอะ อุ้ย สอนตัวเอง นะ เออ
ยิ่งช่วงนี้เธอจะมีโอกาสนอนเยอะมันก็พามเยอะนะ จนสุดท้ายแล้วทาง
เดี๋ยวเราจะมากันนะฮะสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
เนาะเพื่อจะให้คุณเล่าเหตุการณ์ว่า
เช่นวันนี้คุณไปสัมภาษณ์ ที่ชมที่เขาพูดถึงเรื่องอีสาน

ก็ไม่มีอะไรวันนี้คือผมแค่คุยในมุมของข้อกฎหมาย
เพราะธรรมดาแล้วข้อกฎหมายมันอาจจะไปแตะไม่ได้
เพราะว่าในสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันเป็นการไม่ได้ระบุบุคคล
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยความเสียหาย

ท่านก็บอกว่าจริงแล้วสามารถกระทำได้
หมายถึงว่าถ้าเป็นกลุ่มของชาวอีสานออกมา แล้วก็ไป
คือไปให้ไปร้องท่านเลยนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการที่แบบผิดเรื่องเกี่ยวกับพรบคอมอะไรอย่างเงี้ย เอาผิดตรงนี้ได้ อืมค่ะ แต่ความจริงถ้าสมมติส่วนตัวนะตัวเองเป็นคนที่ผูกพันกับคนอีสานนะนะเป็นคน
ไปอีสานบ่อยรักอีสาน ไปว่าเขาทำไมก่อน ไปว่าเขาทำไมก่อน ใช่
คือคือไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเพราะว่า

พอดีผมก็ได้คุยกับคนคนชื่อต้าต้าหรือปลั๊กเนี่ย

โดยส่วนตัวเขาบอกเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มาด่าอะไรผมนะ
แต่ผมก็ไม่เป็นไรคือคือด่าหรือไม่ด่าเนี่ย

ผมเฉยเฉยแต่ประเด็นก็คือผมก็บอกว่า
แต่ยังไงคุณต้องออกมาขอโทษ

เขาก็บอกว่าแต่เหตุที่มันมาเนี่ยมันเกิดจากการที่มีคนเนี่ย

บอกว่าเป็นคนเป็นคนอีสานที่ไปด่าเขาก่อน
ผมก็บอกว่าจริงคุณก็ต้องด่าเป็นการระบุตัวบุคคล

ใช้คำว่าคำว่าอีสานเนี่ยมันมันกว้างมาก
อีสานนี่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
เป็นภาคที่ใหญ่มากนะของประเทศไทยอะ

โอ้โหมัน มันก็เลยเป็นประเด็น

แต่มันภาพรวมทุกคนมองแบบนี้

คือทั้งชาวอีสานเองศิลปินดารา

ไม่ว่าจะเป็นแบบดีเจภูมิภูมิใจเนี่ย

พี่หนุ่มเองก็สัมภาษณ์พี่ลาล่าถูกไหมคะ

คือกรณีนี้มันร้อนแรงในโลกโซเชียลมาก
ไม่ใช่แค่คนคนเดียวมันกลายเป็นกลุ่มคน
กลุ่มหนึ่งที่แบบออกมาพูดจาอะไรกันแบบ

อีกทั้งยังมีการพูดเหยียดศิลปินเกาหลีอีกหลายวง

ที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์มีสองถึงสามเดือนที่ผ่านมา

คือคุณแม่เขาเองเขาก็ออกมา

คุณแม่เองต้องออกมาเดือดร้อน

ลูกโทรกลับไปคือแม่ไม่คุยด้วย

ข้อเท็จจริงเราก็ไม่รู้ว่ามันคือยังไง

บางคนเอาภาพเขาไปใช้ก็มี

ข้อที่จริงต่างเดี๋ยวเราก็จะต้องไปดูกัน

คุณแม่น้องลิซ่าเนี่ยดำเนินคดีร้อยเปอร์เซ็นต์

เป็นแหล่งข่าวยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจน

พูดชื่อลิซ่าเจาะจงเป็นศิลปินเกาหลีที่มาจากอีสาน
มันคือการระบุเฉพาะเจาะจง
มันจะมีลิซ่าไหนอีกที่เป็นศิลปิน
แล้วมาบอกว่าอาจจะหมายถึงควายที่ชื่อลิซ่าก็ได้
กำหมัดไม่รอดโชคดีนะจ๊ะ

เกี่ยวกับแบบศิลปินในค่ายหรือเรื่องเพลงของเขาเนี่ย

ก่อนหน้านี้ในประเทศไทยเองก็มีเรื่องของการฟ้องร้องแบบนี้เกิดขึ้น

อย่างที่บอกไปว่าต้องรอดู

ก็อย่างพี่หนุ่มได้คุยกับแก๊งนั้นแล้วเขาว่าไงครับพี่

คือเขาคือเขายังอยู่ในมุมของเขาไง

คือการจะออกมาขอโทษต้องรู้ก่อนตัวเอง

จะไม่ขอโทษได้แบบไม่จริงใจถูกไหมมดดำ

น้ำหนุนอยู่คือยังไงคือน้ำหนุน
พี่หนุ่มอะสมมุติถ้าเกิดแก๊งนั้นเขาอยากจะออกมาพูดพี่ให้ให้พื้นที่เขาไหมล่ะ พี่หนุ่มบอก
คือจริงแล้วข้อมูลผมก็มีเยอะมากนะ
โดยเฉพาะคนที่ชื่อเม้ง
ก็คือก่อนอันนี้เขาใช้ชื่อว่าเผือกแต่จริงเขาชื่อบอล
ค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เคยมีคดีไป ฟันหน้าคนบ้างไปทำร้าย ผู้หญิงที่ท้องไป
ผมก็มีข้อมูลชื่อจริงนามสกุลจริงบ้านช่องอยู่ที่ไหนผมก็มี

ตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมที่คนเอามาลงในโซเชียลกันเยอะวันศุกร์ อ่า
คนนี้เออ

เดี๋ยวรอดูเรื่องของกฎหมายว่าจะทำอะไร

จริงคือฟังแล้วแบบเฮ้ย

คือจริงแล้วแบบภาคอีสานเป็นคนที่แบบว่า ขยัน จริงใจหรือแบบทำไมต้องมาว่ากันขนาดนั้น
ชอบบูลลี่กันด้วยอย่างนี้บางทีมันทำร้ายจิตใจและความรู้สึกของคนอย่างเงี้ยมันก็ใช่เรื่องไหมล่ะ

บางทีสนุกปากคุณแต่คนอื่นเขาไม่สนุก
ดีใจมากค่ะได้เพิ่มเวลาจะได้คุยสนุกมากขึ้น

อย่าใช้คำว่าฉันเป็นคนไม่ค่อยมีงานเยอะอยู่แล้ว

ฉันเป็นคนไม่ค่อยมีงานเยอะว่ะ ไว้แองจี้วันอังคารฉันจะมาทันยังไงวะ เห็นไหม แม่ จะไปนี่แหละคุณแม่ลาคุณแม่ลงเครื่องก็บึกมา เลย
เหรอ อ๋ออาทิตย์หน้า หนุ่มอาทิตย์หน้าช่วยมาจัดรายการแทนฉันสองสามวันนะ อะไร ผมก็ติดเหมือนกัน
ด้วยสภาพร่างกายมันไม่เอื้อด้วยไง คือคันที่
พี่เป็นไงบ้างอาการพี่เป็นไงบ้างตอนนี้มีอะไรที่
แค่มีแบบมึนงงบ้างอะไรอย่างนี้มึนงงบ้าง

เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ก็ไปหา

แต่ล่าสุดล่าสุดเดี๋ยวให้ดู
ไปหาหมอมาเว้ย
คือ

ดี๋ยวผมจะเลือกหาให้ดู ไม่มันสคริปต์เป็นของเธอ
ถ้าในระหว่างที่เธอหาไปฉันจะพูดถึงเรื่องโควิดก่อนเลย

คนป่วยเป็นโควิดเรียกว่าน้อยลงเยอะมาก

ขณะที่ประเทศญี่ปุ่นวันนี้เขาเฉลิมฉลองกันนะฮะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตจากโควิดเลย

ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่สามสิบเก้าคน ค่ะ

เพราะฉะนั้นวันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

พอใจกับการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ซึ่งสิ่งหนึ่งซึ่งโฆษกเขาก็บอกว่า
มันแสดงถึงศักยภาพของสาธารณสุข
ของบุคลากรทางการแพทย์ไทยเนี่ย

หน้าเปิดประเทศต่อไป

โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า

ให้กลับมาดำเนินการกิจกรรมได้อีกครั้งหนึ่ง
เขาระบุความคืบหน้าในการฉีดวัคซีน

นะครับพบว่าวันนี้ทั้งโลกเรานะ
ฉีดได้แล้ว เจ็ดพันสองร้อย ล้านโดส
ย่อยนะอยู่ที่อันดับที่สิบแปดของโลก

ประเทศที่มีการฉีดวัคซีนมากที่สุดคือ
จีนเพราะประชากรเขาเยอะ

เซลประชากรก็เยอะกว่าเราเยอะนะฮะส่วนการฉีดวัคซีนสะสมประเทศไทยเนี่ย
วันนี้เราฉีดกันไปแล้วแปดสิบล้านโดสคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ณวันนี้ของประชากรโลก แล้วก็ พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาได้สั่งการ
ทำไมวันนี้ดูลิ้นพันๆนะ อีหนุ่ม ลิ้นรัวลิ้นรัว เออทำไมลิ้นพันๆวะ
แว้งอะไรชั่วๆนะ ตั้งใจฟังนะเนี่ยวันนี้ดูสิ ไม่ฉันบอกว่าฉันเบอร์เบอร์ไง
เธอนึกออกป่ะ ไม่ทำไมถึงเบลอทำไมลิ้นพันพัน กระโดดถีบพิธีกรร่วมกลาง
รายการนี้มันโดนค่าปรับเท่าไหร่แองจิ้มเช็คกฎหมายสิ โอ้โห ต้องเช็ค
พอกระโดดถีบไม่คือถีบจริงหนุ่มว่างอีกกระโดดถีบ
อย่างเธอเนี่ยมันตอบปากตอบคำไม่ไม่ต้องเอามือ อ่านอ่านไป ยังไงนะเมื่อกี้พี่บอก
ยังไงต่อ ถึงไหนแล้วลืมหรือเปล่า ลืมนางเบอร์ตอนนี้
วันนี้นางเบิร์น ไม่ก็คุณแม่จะบอกเหรอทำไม
คือมาถึงนะเหมือนเหมือนการแสดงตรงเนี้ยพอมาถึง
แทบจะกอดกันรักกันมากพี่ดูอันนี้สิพี่หนุ่มดูนี่
ทำอันนี้มานะห้าสี่สามเนี่ยแล้วก็เล่าให้เขาฟังหมด
พอเขาจะพูดอะไรแล้วก็มาแว้งกัดเจองูเจอเจอหนุ่มตีตี
หัวแกนั่นน่ะถูกต้องที่สุดแล้วมึงไปโหนกระแสงไปโหน
โหนเข้าไปชื่อรายการแต่ไม่ต้องละเว้นกูบ้าง
รถเมย์พี่ผิดตรงไหนเหรอไอ้การที่พี่ถามว่า

พี่แค่ถามว่าเป็นอะไรลิ้นทำไมมันดูพัน

ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง

ขายเก่งทั้งคู่จริงสองคนนี้
วันนี้นายกเขาก็บอกเลยว่าเร่ง

พวกเราอาจจะได้ฉีดไฟฉีดไฟเซอร์

เพราะวันนี้มันมีการพัฒนาการไปแบบกินแล้วเป็นยาเม็ดเป็นยาเม็ดแล้ว
มันมีการพัฒนาการไปพ่นจมูกแล้วซึ่งเขาคาดว่านะ
เขาคาดว่าประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจะมีโอกาสใช้วัคซีนพ่นจมูกเนี่ยกุมภา
เป็นที่พัฒนาแล้วเนี่ยเป็นคิวแรกของโลก
เพราะพวกเราต้องการจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างเหมือนเดิมทำมาหากินได้อย่างเป็นปกติสุด

เยอะนี่ ไม่มีหรอกนางเหนื่อยนางไปซ้อมมวยมา
ออกตัวให้อันเนี้ย เห็นไหมอย่างนี้ทีนี้ออกตัวให้น้องนะ เออ อ่านข่าวตัวเอง
อะนี่ให้ดูอันนี้ เมื่อกี้เนี้ยนะ เอ่อ เนี่ยผมไปหาหมอมา
ผมไปเจออันนี้เว้ย ผมไปเจออันนี้คุณผู้ชม
นี่อะกล้องซูมเข้ามานะ ดู มันคืออะไร ตัวอะไรอะคะ
ดูมันขยับนะ ขยับด้วยเหรอคะ คือน่ากลัว ขนลุก อะเฮ้ยมีขา ขา ขยับ
คืออะไร เห็นไหมมันขยับเห็นไหม ตัวอะไรอะพี่หนุ่มอุ้ย
มันคือไอ้ตัวเนี้ยแหละที่หมอก็ถือมาอยู่เนี้ยอืม
แล้วรู้ไหมมันอยู่ที่ไหนที่ไหนคะในผิวเหรอผิวหนัง
แม่งอยู่ที่เปลือกตาพี่ ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ที่เปลือกตาพี่ วันเนี้ยนะ ขนลุกเลยอะ แล้วมันเป็นตัวที่มาจากไหนคะอยู่ดี มันเป็นเหมือนพวกพวก ไรหรือพวกอะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันจะอยู่ใน
ต่อมมันกินไขมันของเราที่อยู่ในตา เออซึ่ง ไอ้ที่พี่เจอเนี่ย
คือหมอเนี่ยดึงขนตาออกมา แล้วก็ไปเข้ากล้องขยาย อืม
ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ที่โคนขนตาพี่ อยู่แบบเยอะมากเลยเต็ม แล้วพี่
ตอนนี้มีทั้งตาคือต้องตอนนี้หมอต้องใช้วิธีขัด
ขัดเพื่อให้มันออก เออขัดแล้วก็ให้กินยา ไม่แล้ว
ทำไมอยู่ดีพี่ถึงมีอาการถึงต้องไปหาหมอแล้วมันเจอที่ตา
อะไรนะ มันคันตาแล้วแล้วแล้วตาพี่อะ มันคันตาเหรอคะ
ตาพี่อะพอมันพอพอมันมีอย่างเงี้ใช่ป่ะแล้วมันคันอย่างเงี้ย
แล้วพอพี่ขยี้ตาขยี้ตา ปรากฏว่า เอ่อ แก้วไอไอตาพี่ไม่เป็น
เป็นอย่างเงี้เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวดูนะเอ่ออันนี้คือดีเหมือนกัน
จะได้เตือนคุณผู้ชมด้วย เอ่อเป็นอย่างเงี้ย อ่า เนี่ยนะนี่ นี่ ค่ะ
เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือแก้วตาพี่เนี่ยถลอกแบบเนี้ย นี่ อืม
นี่คือนี่คือนี่คือแก้วตานะข้างนอกเนี่ยอันนี้เกิดจากการขยี้ตา
เพราะเราคันอย่างเงี้หรอหรือว่า ตาแห้งตาแห้งมากแล้วก็ไปขยี้มัน
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อคือมันหลายปัจจัยที่รวมกันอะมีไอ้ตัวนั้นด้วย
อะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยมันก็จะอยู่ในตามอย่างเงี้ยตามอย่างเงี้ย โอ้
เนี่ยอยู่ตามนี่คือตามอยู่ตามเนี้ย มันคืออะไรก่อนมันไลไลที่นอนไลผ้าห่ม
อย่างเงี้เหรอไม่ไม่รู้แต่หมอเขาบอกว่ามันเป็นไรแล้วมันกินไขมัน
มันจะอยู่ในนี่มันอยู่ในตาของพี่หนุ่มอยู่ที่ตาของรถเมย์
เคยเจอรอบนึงตอนไปถ่ายละครที่เพชรบุรีค่ะแล้วไปนอนบนเสือ
มันมีลิงแล้วมันมีอะไรพวกเนี้ยปรากฏว่ามันอยู่ในหน้า
แล้วมันคันตามรูขุมขนคือในหน้าคนมันจะมีรูขุมขนใช่ไหมคะ อืมอืม

คือมันกินไขมันที่อยู่ในหน้าเราในต่อมไขมันอย่างนี้
เพื่อใช้ชีวิตแล้วมันก็จะเป็นวัฒนาจักรของมันมีช่วงหยุดคันป่ะพี่หนุ่ม
หมายถึงคันเป็นช่วงอะคันปุ๊บแล้วก็หยุดคันแล้วก็กลับมาคันใหม่ ขยับดูนะ
ขยับได้ด้วยวะ มันมีกี่ตัว ก็คือไร ฝุ่นมันเหมือนกับแต่มันน่ากลัวมากที่ มันอยู่ในหน้าอยู่ใน ตานี่เส้นเดียวมันอยู่เป็นเป็นเป็นเป็นโขลงเลยเส้น เดียวนะเป็น นี่อ่าอย่า แล้วพอแล้วพอกินยาไปแล้วมันเป็นไงพี่มันดีขึ้นหรือยัง ไงคะตอนนี้เห็นแล้วขนลุก เลยอะขนลุกแม่ มันอยู่ทั้งเปลือกตาเนี่ย คันเลยอะ ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจอีกทีนึง น่ากลัว อืม ไม่มันเหมือนไร ไม่ใช่มันเหมือนไรที่อยู่ตามที่นอนเวลาไปเอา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

ป่ะฮะกินยาหมอให้กินยาด้วย

ก็จะมีวินคนหนึ่งเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์วินเข้ามา

ปรากฏไปเฉียวรถมอเตอร์ไซค์เฉียวรถเก๋งคันหนึ่งเข้าของผู้หญิงคนหนึ่ง
หลังจากนั้นลงมาเนี่ยเขาพยายามพูดจาดีนะ

หลังจากนั้นสักพักเดียวนะฮะเหมือนแบบ คือขึ้นเองโมโหเองอะ

ผมลูกผู้ชายพี่ถ่ายไว้เลยคลิปอะ
ไปตามผมที่วิน ผมบอกให้ไปคุยที่สอนอพี่ไม่ไปอะ

ลงของได้ของไม่ใช่ฟังผมก่อนครับ
เนี่ยผมผิดไปคุยกันที่สอนอ
ผมจะจ่ายตังค์ผมจะโทรเรียกแม่ผมให้แม่ผมเอาเงินมา

ผมลูกผู้ชายพี่ถ่ายไว้เลยคลิปอะ

ผมบอกให้ไปคุยที่สอนอพี่ไม่ไปอะ

ซอยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปเจอเต็นท์
เดินไปซ้ายมือบ้านเปิด
เพราะเรียกสามสามห้าทับสิบสามมาหาสู่เมธา
สอนพวกมึงรู้จักแต่สุเมธามึงรู้จักสุภาพเปล่า
ถามว่าพวกมึงรู้จักสุภาพ อ้าวอ้าวอ้าว

รู้จักสุภาพเปล่าหรือมึงอยากจะรู้จักกูดม

เอ้า อะไรเนี่ย คืออะไรคะเนี่ยคุณลุงคะโทร
คือชายคนนี้เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มา

ปรากฏชายคนนี้เนี่ยขี่แล้วไปชนด้านหน้ารถของเธอ
หลังจากนั้นก็ลงมาแล้วอยู่ในสภาพนี้แหละครับ
คือลักษณะว่ากูเนี่ยนะสุเมธามึงรู้จักไหม
หรือมึงจะรู้จักสุภาพหรือไม่รู้จักสุภาพรู้จักอุดมไหม
อ่าก็ไม่รู้ว่าใครสุภาพหรืออุดม

ผู้หญิงคนนี้เขาไปแจ้งความตำรวจก็ตามไปที่บ้าน
ตะลึงเลยฮะเจอเขียง
เจอเขียงเขียงกัญชานะฮะ
แล้วก็มีกัญชาแห้งมีบ้องอยู่
ก็กำลังดีดอะ เขากำลังดีดเลย
ครับแล้วหลังจากนั้นนี่ก็ออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะเสื้อของเขาเนี่ยเป็นวินหมายเลขศูนย์ เป็นเสื้อวินเลขศูนย์คือเมื่อก่อนเขาเคยขี่มอเตอร์ไซค์วินแล้ว ก็คืออะไรไม่ได้มี

ก็เลยไปหาซื้อเสื้อแถวโชคชัยสี่มา
แล้วก็ใส่เลขศูนย์เนี่ยแหละฮะเป็นวินเลขศูนย์

พี่เป็นอะไรมากปะเนี่ย อ่ามาน้ำเอ้ย
นี่เออพี่พูดหลายทีแล้วน้ำก็ต้องมานะลูกนะ

อ่าไปชี้นะอ่ามีอีก
มีอีกมีอีกไปอีกภาพ อันนี้ไม่ค่อยชัดไปอีกภาพ
อ่า นี่ หลายคนคิดว่าไปสับหมูหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
เขากำลังยำ ยำเนื้ออยู่ อย่าง อย่างนี้คือผิดกฎหมายเต็มเต็ม
เขายำเนื้ออยู่ ไอ้ข้างๆนั่นน่ะบ้องนะ ยังไงคุณก็โดนจับ
ก็โดนจับ ไม่ใช่เป็นตะไลหรือเป็นอะไรนะ เป็นบ้องนะ อันที่เห็น
เขายอมรับนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยเสพกัญชาไปก่อน
แล้วถึงขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงไปประสบเหตุ เนี่ย อืม พูดพูดไปสักพัก
อารมณ์ขึ้น สุเมธาเนี่ยนะฮะสุเมธานะครับตำรวจก็ไปที่บ้านนะฮะ
ค้นปรากฏไปเจอกัญชาด้วยเป็นกัญชาแห้งมีเขียงมีบ้องนะฮะ
แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองผิดตำรวจก็ล็อกตัวไป ทางแม่ก็บอกว่า
ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันเพราะตัวลูกชายเขาเองเนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยเสพกัญชาแล้วเคยพาไปบำบัดแล้วที่โรงพยาบาลธัญบุรี
แล้วก็ไปบำบัดมาหายออกมาแล้วกลับมาแล้วก็มาเสพอีก
แล้วก็เป็นแบบเนี้ย อืม อืม อารมณ์ สุภาพ
สุภาพไม่รู้เป็นใครอุดมก็ไม่รู้ใครแต่เขาอะ
เขาชื่ออะไรกันเนี่ย แต่ที่พูดชื่อเยอะแยะไปหมด เขาชื่อสุเมธา
แต่เขาถามว่ามึงรู้จักไหมกูสุเมธา

สุดท้ายก็โดนโคโคชาแนลไป
ป้าถามได้ไหม เนี่ยนะ

พักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าลุงเจ๊กนะฮะ
ลุงเจ๊กโดนสาวหลอกนะหลายคนมาก

ลุงรักมากไปแจ้งความตำรวจล็อกตัว
ตำรวจล็อกตัวผู้หญิงจับเข้าคุก

ใหม่เอี่ยมมาเลย เดี๋ยวกลับมา พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์
ฟาโรเซ ไปค่ะ ผมเนี่ยนะบอกตรงคือ

เขาตอบมาเลยว่ามันคือไรขนตาฮะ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

แล้วมันจะแบบคันยิบยิบยิบแล้วก็ตาก็จะแห้งแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเป็นเป็นรอยอย่างนั้นอะ
เขาว่าอย่างนั้นนะมันมีผลพวงกันมาหลายอย่าง
ทำให้เป็นแบบนั้นได้ไอ้ที่เมื่อ กี้เนี่ยที่ ไอ้ตาถลอกเนี่ย โอ้ขนลุกมาก
ไปตรวจดูนะถ้าเกิดว่าคนมีการ แค่หน้า
ถ้าสมมุติเราเอ็กซเรย์หน้าก็เห็นเห็นเป็นเป็นเป็นลายลาย
เต็มไปหมด แต่หน้าคุณไม่เป็นไรอยู่แล้วไงเพราะว่าของคุณมันด้านจัดแล้ว
ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ลายพวกนี้เจาะไม่ลง
นี่มีคุณผู้ชมบอกเรียกว่าเชื้อ
ไม่ทันเลยนะคะเมื่อกี้นี่มีส่งมาเหมือนกัน
มีแบบนี้ มีสิ่งชีวิตแบบนี้มีทุกคนครับ

แต่มันอยู่ในที่นอนหมอนมุ้งเนี่ยแหละฉันว่ามี

เนี่ยไรดิโมเด็กซ์นี่ไง

เนี่ยดีโมเด็กเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
แต่บางคนก็ไม่มีแต่บางคนก็จะมี
บางคนก็แบบไปแต่งหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ไปใช้

ต้องแยกกันไปใช้เป็นรายบุคคลไปเลยอย่างนี้
บางทีไปปะปนกันเอาจากคนนั้นไปติดคนนี้อะไรอย่างนี้

โอเคไปอีกเรื่องหนึ่งลุงเจ๊กลุงเจ๊ก

ตัวลุงเองเนี่ยก็เหมือนกับไปเล่นเฟซบุ๊ค
แล้วครับคือหญิงคนนี้เนี่ยก็ปรากฏว่ามีการพูดคุยกัน
ก็มีบอกว่าจะถูกมีการผูกข้อไม้ข้อมือกันนะ
คือลุงอะรักลุงรักมากเพราะถูกใจแล้วลุงก็แก่แล้ว
ลุงอยากจะมีเมียแล้วนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็นัดให้ไปเจอกันลุงเนี่ยก็ไปหานะ
เออลุงไปหาปรากฏว่าไปเจอหญิงคนนี้แหละแต่มันไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกกับที่ลุงเห็นแต่ลุงบอกไม่เป็นไรไม่ตรงปก
ลุงก็รัก เพราะที่ผ่านมาเนี่ยลุงก็ให้ทีละหมื่นทีละหมื่นทีละหมื่นอืม
หลังจากนั้นล่ะครับก็ตกลงผูกข้อไม้ข้อมือกันที่ขนส่ง
นัดมาเจอกันหลังจากนั้นก็พาผู้หญิงกลับมาอยู่ด้วย อยู่ด้วยสักพักนึง
ลุงก็งงว่าเอ๊ะทำไมเงินกูหายไปเรื่อยๆวะปรากฏผู้หญิงเองเนี่ย
เหมือนกับไปเอาโทรศัพท์ของลุงเนี่ยไปกดโอนเงินให้ตัวเองแล้วก็ญาติตัวเอง
ลุงก็คับแค้นใจก็โกรธมากนะไปแจ้งความ แต่หลังจากนั้นเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้โทรกลับมาหาลุงบอกว่าลุงเนี่ยพี่อย่าทำอย่างนี้เลย
เราจะเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วเรารักกันอยู่จะทำแบบนี้
เราต้องสร้างครอบครัวด้วยกัน หนูว่ารักนะหนูจะอยู่กับลุงก็จะดูแลให้ดีที่สุด ค่ะ
แต่เอางี้นะเฮียนะเขาเรียกว่าเฮียนะต้องเรียกว่าเฮียเรียกลุงไม่ได้
เรียกเฮีย เฮียนะเฮียจงรู้ไว้เลยนะว่าไอ้ที่ดินที่เฮียมีอยู่เนี่ยมันขายได้สิบกว่าล้านเนี่ย
ขายซะแล้วเราเนี่ยจะมาอยู่ด้วยกัน เราเนี่ยจะได้แบบ ก่อ ร่างสร้างตัวเป็น ครอบครัวเดียวกันเออนี่ไปบอกให้เขาขาย เป็น ครอบครัวกัน
ลุงก็บอกรักไงรักที่รักคนนี้มาก ก็เลยให้ที่รักคนนี้นี่แหละ
ไปขายที่เซ็นมอบอำนาจให้ที่รักไปขายสักเจ็ดล้านห้า อุ้ย เอาจากสิบล้าน
จากสิบกว่าล้านขายไปเจ็ดล้านห้าแล้วเงินเนี่ยเอาเข้าบัญชีตัวเอง
กับผู้หญิงอะเหรอ ใช่ไงลุงก็โกรธจัดเลยคราวนี้ไปแจ้งความไง
ตำรวจก็เลยล็อกผู้หญิงคนนี้นะฮะ พอล็อกผู้หญิงคนนี้เสร็จ
ลุงรู้ผู้หญิงคนนี้อยู่ในห้องขังอืมหอบเอาหมอนเอาไอ้พัดลม
เอาเสือเนี่ยไปให้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เป็นห่วง คือรักอะเออ คือโอนไปเนี่ยก่อนหน้านี้นะ
โอ้โหโอนให้เรื่อยนะทุกวันนี้ ลุงบอกเลยว่า
ต่อไปนี้ใครจะเข้ามาหาชีวิตลุงเนี่ยลุงจะไม่โอนเงินให้อีกแล้ว
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะลุงเหลือเงินอยู่สองร้อยสี่สิบ เพราะ
เอาไปหมดเลย บาทนะไม่ใช่ล้าน แล้วโอนไปให้เขาเท่าไหร่
ก็โอนไปเรื่อยพี่เธอก็ไปหมดเลยนั่นน่ะ

โอ้เนาะก็หมดแล้วเราก็ไม่รู้
กลัวแต่อยู่ด้วยกันกลัวกลัวเขาวางยาเรา
เข้าใจไหมวางยาเราแล้วเราทำยังไง
คนใหม่ที่จะเข้ามาคบกับผม
ขอให้จริงใจจริงใจและจริง
ก็จริงใจซื่อสัตว์จริงใจซื่อสัตว์ต่อผมด้วย
แล้วไม่มีต่อไปจะไม่มีการโอนเงินไปไปเป็นค่าเงินมั่นแล้ว
ถ้าคุณอยากจะมีครอบครัวจริงต้อง
มาแต่งมาบ้านผมแต่งแบบขันหมากเลย
แล้วถ่ายรูปเก็บไว้ว่ามีการแต่งงานจริง

เขามีการไปตรวจสอบแล้วก็ถามลุง
หลายต่อหลายคนแล้วนะ
ครั้งนึงเนี่ยไปรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่าใจกังวล อืม

คือใจกังวลมันก็มันก็แย่แล้วไง

ก็หนีแต่งงานนะลุงโอนให้ไปแสนกว่าบาท

ทั้งหมดสี่คนมันสี่คนที่โอนเงินหนักไป
แล้วบางคนก็คือมีสามีอยู่แล้วด้วย
ก็นี่ไง นี่ไง มันมี
อาชีพที่แบบหลอกแบบอยู่ในเฟซบุ๊คเลยจริงนะ

ไม่แต่ว่าลุงเขาโอเคไปเจอตัวจริงมันไม่ได้ตรงปกนะแต่ลุงก็รัก

พูดมันถูกหูลุงอะมันถูกจริตอะมันรักอะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าลุงเนี่ยน่าสงสาร
ผู้หญิงมาอยู่บ้านด้วย สามสี่ วันเดี๋ยวก็เดินออกไปแล้ว

ฉันเห็นมาเยอะแล้วจริงเราอ่านข่าวกันอะ
บางทีแม่ชีเธอจำไม่ได้เหรอแม่ชีพุทโธพุทโธอยู่ยังหมดตัวเอา
แม่ชีนั่งสมาธิเยอะไปเล่นเฟซบุ๊กยังหมดตัวจะไม่ได้เหรออ่านข่าวอะ

ฉันไม่ได้เล่นโซเชียลไม่เคยฉันชอบ ตัวจริงเสียงจริง

เอาจริงถ้าสมมุติคนดีสวยหล่อมันจะมาหาคู่ง่ายอย่างนั้น
ล่าสุดลุงได้เงินคืนมาสองล้านกว่าบาทแล้วนะ เออตอนนี้นะ อุ้ยแต่ แอดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสาวแอดไปอีก แต่แต่จะจะ
นก่อนยังไม่ต้องเสียแสนเนอะ นั่นไงอืม ลุงหนุ่มบอกว่าไม่
จ่ายเงินจะไม่ไปถ้าไม่ได้แตะไม่เอา อ่าวันนี้วันนี้วัน
เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงวันนี้ก็ส่งข้อมูลมาให้บอกว่าแพนเขาบอกว่าเขารู้จักแค่กับปลั๊กเนี่ยแค่ในห้องขับ
เฮาส์ไม่รู้จักตัวจริง รู้ว่าชื่อต้า

มาเนี่ยโอ้โหแบบเยอะเยอะมากมาก
มีนักสืบส่งมาให้เลยเพียบ

ขุดแบบว่าโคตรเก่งอะยิ่งกว่าโคนันอะ
มันก็จะเป็นประโยชน์ได้หลายอย่างมาก
ถ้าน้องแผนให้ข้อมูลที่แบบเป็นประโยชน์ในเรื่องของแบบกฎหมาย
ประเด็นมันคือมันก็มีการปิดบังแล้วไง
คือมันคือมันดูได้จากการที่น้องมานั่ง
มันก็รู้อยู่แล้วว่าคนเราถ้ามันรู้สึกผิดจริงมันจะไม่เป็นแบบนี้

ก็เป็นสิทธิ์ของเขาไงผมก็ไม่สามารถไปบอกว่า
ต้องคือมันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วประชาชนจะตัดสินใจเอง

อันนี้คือพี่เชิญแล้วเขาตัดสินใจว่าเขาจะมาออกถูกไหม

การที่จะชี้แจงเขาเองก็ต้องการชี้แจง

เมื่อเช้าอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่า
รถติดมากฝนตก น้ำท่วมโอ้โหน้ำท่วม ไง
ในกรุงเทพมหานครเมื่อเช้านี้คือแบบว่ามากมายเลยทีเดียวค่ะ
เราก็เลยมีการประมวลภาพน้ำทะเลหนุนสูงค่ะ
กระทบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมืองปากน้ำเอง

น้ำทะเลหนุนทีไรปากน้ำนี่โดนทุกรอบ
ส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาก็สูงตามไป
เพราะว่าน้ำทะเลหนุนแล้วก็ไหลทะลักเข้าท่วมบนถนนหลายสายค่ะ

ถนนสุขุมวิทย์นะคะตั้งแต่ช่วงหน้าสารกลางจังหวัดสมุทรปราการ
ยาวไปจนติดต่อเขตกรุงเทพมหานคร
ถนนรถรางสายเก่าถนนปู่เจ้าสมิงพรายสายลวดสุขุมวิทจากบางปูมุ่งหน้าคลองด่านนี่ทั่วหมดนะคะ
โดยปริมาณน้ำทะเลยังไหลทะลักเข้าท่วมในตลาดปากน้ำ
ขนาดเขามีทำตลาดใหม่แล้วนะคะช่วงหลังมาเนี่ย
น้ำทะเลเขาบอกว่าหนุนสูงมากทีเดียวในรอบนี้
รวมถึงบ้านเรือนประชาชนแล้วก็วัดมหาวงเนี่ยสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรเลยทีเดียวค่ะ
มาแบบจากน้ำทะเลนะแต่ตามท่อค่ะมันดันเข้ามาในบ้านคนแถวนั้นด้วย
ชาวบ้านนี้ต้องออกมาพายเรือค่ะช่วยกันเก็บข้าวของ
ส่วนบริเวณท่าทรายมีปริมาณน้ำไหลออกมาทางประตูเข้าออกเป็นจำนวนมากเลย
ซึ่งคาดว่าพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพญาน่าจะแตกบอกอย่างนี้เลยนะคะ
ทั้งนี้ตามรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาปริมาณน้ำทะเลที่หนุนสูงสุดในเวลา เก้านาฬิกา
ด้วยระดับน้ำนะคะ สองจุดหกเจ็ด เมตร หลังจากนั้นเนี่ยปริมาณน้ำก็เริ่มลดลงค่ะ
พระรามสามเองก็ท่วมเยอะมากวันนี้บางรักแถวย่านนั้นคือท่วมหมดเลย
ยาวไปจนถึงนู่นนะคะนนทบุรีกันเลยนะคะ
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาค่ะ
ที่มันล้นตลิ่งทะลักเข้ามาในพื้นที่ถนนทรงวาด
นี่นะคะเข่ากันเลยทีเดียว
กำชับให้สำนักการระบายน้ำเร่งแก้ไข
เพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชนที่ใช้รถ
เพราะว่ารถติดเมื่อเช้านี้เอามาพาดกันเลยทีเดียว
เพราะรถเสียคนต้องลงมาเข็นรถกันมากมายนะคะ
ท่านรองประหลัดกรุงเทพมหานครก็เปิดเผย
บอกว่าน้ำล้นแนวเขื่อนบริเวณสะพาน
ขอให้ประชาชนนั้นเลี่ยงการใช้สะพานกรุงทน
มุ่งหน้าถนนสิรินทรค่ะ
โดยให้เลี้ยวเข้าถนนจรรย์สนิทวงศ

หรือสะพานพระรามเจ็ดแทน
ส่วนรถที่มาจากฝั่งพระนครนะคะถนนราชวิถี
ก็ให้งดใช้สะพานโดยทางการกรุงเทพก็จะเร่งระบายน้ำให้เร็วที่สุด ต่อมาทางเพจจสร้อยเองเขาก็มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์น้ำมาก
เขาใช้คำว่าน้ำมากเพราะว่าเอ่อ
ท่านพลตำรวจเอกอัศวินท่านบอกว่าให้ใช้คำว่าน้ำมากค่ะ
อย่างนี้ที่เราเห็นเนี่ยยังพบแม่น้ำ
ใช่เขาให้ใช้คำว่าดำน้ำมากค่ะพี่
ยังพบแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยล้นตลิ่งทะลัก
เข้าในพื้นที่ถนนประชาราชสายหนึ่งขาออก
ช่วงแยกเกียรติกายแล้วก็บางโพนะคะ
โดยมีน้ำท่วมขังเนื่องจากว่าน้ำทะเลหนุนนี่แหละ
ก็ส่งผลให้การจราจรนั้นเคลื่อนตัวได้ช้ามากทีเดียว
เมื่อเช้ารถติดในหลายพื้นที่

น้ำมากค่ะพี่ เขาเรียก น้ำมาก พิน ท่วม มันคือ ท่วม
พี่มด พลเอกอัศวินท่านบอกว่าให้ใช้คำว่าน้ำมาก

น้ำขังน้ำรอการระบายน้ำมาก

เพราะมันท่วมบ้านจริง ท่วมถึง
จะเรียกว่าน้ำมากบ้านกูน้ำท่วมเลยแหละ

มีน้องคนนี้ก็บอกว่ากรี๊ดรอยสักพี่หนุ่มกับกล้าวกล้าวใจเหลือเกิน

กล้าวเขาเขียนกอไก่รอเรือเลขเจ็ด

บอกแล้วไลเจาะหน้าคุณไม่ได้
ไม่ใช่มันคันเลยหนุ่มไม่น่าเอาอะไรมาให้ดูอย่างนั้นจริงๆนะ
จริงเหรอคันเลยเหรอ อืมนี่เขาชื่ออะไรเนี่ย

หนุ่มไปนั่งเล่นกับแองจี้ป่ะเดี๋ยวจะอ่านข่าวแป๊บนึงนะ

พัดลมสายได้ทั้งที่ไม่ได้เปิดว่ะนางบอก

ไม่ได้เปิดสวิตช์ไม่ได้เสียบปลั๊กอยู่นี่ไง

เออมันมันเสียไฟมันช็อตไอ้บางทีแบบมอเตอร์มันมันมันเสีย เขาบอกผีเธอ
เขาบอก อย่าไปถามอุ๋ยคำอุ๋ยคำต้องเสนออันเนี้ยไปดูอุ๋ยคำต้องต้องเสนออันเนี้ยผม บอกเลยคือ
คุณจารุวรรณสุดดีเนี่ยเป็นเจ้าของร้านสีเทพมอเตอร์จังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าตนเองกับครอบครัวเนี่ยกำลังเตรียมทอด
พระไตรกฐินอยู่ที่สาราการเปลี่ยน วัดหนองไฮ
ก็เหลือบไปเห็นพัดลมบริเวณเสาเนี่ยส่ายไปส่ายมาอย่างช้า
ก็งงมันไม่มีคนเปิด ตัวเองก็ในระหว่างที่พระกำลังพูดอยู่
ตัวเองก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าระบบไฟมากกว่า

น่าจะเป็นลูกสาวเจ้าของชื่อน่ะ
ที่เขียนไว้ที่เสาเขาเพิ่งเสีย

ไหนวะ อ๋อนางอำนวยเหรอ ที่สาวข้างล่าง
ใครวะหรือพอชแสวงผู้ช่วยแสวง

ทำให้ตนรู้สึกตกใจเลยกลัวขึ้นมา

ร่วมพิธีถวายผ่าไตรกฐินจนเสร็จ

นะเพราะเมนอันเก่ากับสภาพสุดโทรมเนี่ยก็ได้เงินทั้งหมด สี่แสนเก้าหมื่นสองร้อย สามสิบหก บาท
จุดสองห้าสตางค์ นี่ทำไมสามหมื่น แต่เขารวมๆกันได้สี่แสนหรอ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ อืม ใช่ค่ะนี่ยอดเล็กมียอดรวม อ๋อโอเค อ้าว เกือบห้าแสน
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุนะฮะ นี่มีหลายคนถามเรื่องแมสค่ะ
เมื่อกี้คุณผู้ชมเขียนถามว่าทำมาจากอะไรมันมันเป็น monolayer โพลีเอสเตอร์ค่ะ แล้วก็ชื่อยี่ห้อซูล่า อืม
รถเมย์ก็ยังไม่เคยทดลองนี่คือเอามาทดลองใช้มันก็จะแบบมีความแบบโปร่งแบบนี้ค่ะ
แต่พอลองเอาน้ำหยดไปมันก็ดูแบบน้ำมันก็ไม่ซึมเข้ามานะตอนแรกก็ยังลองอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอรีวิวอีกทีขอลองใช้ก่อนว่ามันเป็นยังไงแต่มันหายใจง่าย
อะเดี๋ยวไป ผู้สนับสนุนรายการหน่อยเออเดี๋ยวก่อนผู้สนับสนุนรายการวันก่อนต้องบอกก่อนนะฮะ
เกี่ยวกับผู้สนับสนุนรายการด้วยเหรอคะพี่

ต้องบอกผู้สนับสนุนหลายอันนั้นมีทั้งมิสทีนนะหลาย

พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ
หอมฟุ้งบำรุงผิว ไปค่ะ อ่า
กลับมาสู่ข่าวใส่ไข่นะครับ
มีหลายคนถามว่าเอ๊ะแองจี้ชื่อจริงชื่ออะไร

ชื่อภาคภูมิเหรอ อืม ภาคภูมิ ค่ะ แล้วภาคภูมิภาคภูมิ
อืมชื่อภาคภูมิเหรอภาคภูมิเหรอภาคภูมิ

สวดมนต์ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มีคนตาดี

นี้ไปเที่ยวสวนสัตว์อืมอ่าก็คือน้อง
อะไรอะน้องเฟย์ น้องเฟย์ฟางแก้ว จริงมันมีข่าว

คุยกันอยู่นี่นี่เหมือนว่าคุณบอยไปจีบน้องคนนี้หรือเปล่า

เขาบอกคนเห็นเนี่ยนะคล้ายกับคุณบอยกับเฟย์

สลับกันไปสลับกันมาอะไรอย่างเงี้ย

เออไปเจอกัน

เอาล่ะมีอีกคนนึง
กำลังจะเตรียมสละโสดแล้วนะคะน้องแอร์พันธิราค่ะ
ก็เปิดตัวแฟนหนุ่มรุ่นน้องได้ไม่นานนะคะ

เจ้าตัวมีการโพสต์รูปภาพ
โชว์แหวนเพชรเม็ดงามกันเลยทีเดียวค่ะ

นี่แต่หล่อนะ แฟนเขาหล่อมากเลยนะ หล่อสิ ตอนแรก

วันแรกที่เขามีแบบว่ามีภาพแบบหนุ่มคนนี้
หลุดมานิดหนึ่งหูคนบอกแม่งานดีจริง
หล่อนะดูดิเออมันก็ตอนแรกก็ไม่คิด
ก็คิดว่าจะแค่เปิดตัวไม่คิดว่าผู้ชายจะขอแต่งงาน
งานเลยค่ะนี่เห็นไหม

อะไรคะ อีหนุ่ม
ผีตบไปไปก่อนแล้ว เจอกันครับสวัสดี อุ้ยรออยู่ สวัสดีค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป